ข่าวแรกพาคุณผู้ชมไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะครับ
วันนี้ก็มีการเปิดให้ประชาชนเข้าศักระสมเด็จพระสังฆราชวันที่สองนะครับ
มีประชาชนเดินทางไปเฝ้ารอศักระแน่นวัดเลยนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารครับ วันนี้ถือเป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะซึ่งประชาชนนั้นเดินทางมารอเข้าแถวกันตั้งแต่ห้านาฬิกาค่ะ บรรยากาศที่วัดราชบพิตร
มีประชาชนจำนวนมากมารอถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจนล้นพื้นที่รอบบริเวณวัดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบให้ประชาชนต่อแถวจากด้านนอก
จากนั้นเข้ารอคิวในเต็นท์พักรอริมถนน เจ้าหน้าที่จะให้ประชาชนทยอยเข้าประตูวัด
เลียบซ้ายฝั่งด้านข้างพระอุโบสถ ก่อนเข้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สำหรับการถวายสักการะให้ประชาชนยืนไหว้ในลักษณะโค้งตัว
พร้อมวางเครื่องสักการะในพานที่เตรียมไว้
และต่อแถวเดินออกไปด้านนอกตามลำดับเพื่อความสะดวกรวดเร็วค่ะ
ซึ่งหลังกราบถวายสักการะแล้วจะได้รับหนังสือที่ระลึกจากทางวัดราชบพิตรอีกด้วยค่ะ
โดยการเข้าถวายสักการะในวันนี้นะคะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเมื่อวานนี้
เนื่องจากมีการจัดระเบียบอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้การเข้าถวายสักการะเกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้านประชาชนที่เข้ากราบถวายสักการะบอกนะคะว่าตั้งใจมารอตั้งแต่เช้า
เพื่อจะเข้ากราบสักการะสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ซึ่งถือเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งค่ะ
รู้สึกปราบปลื้มค่ะที่ในชีวิตนี้ได้กราบสมเด็จพระสังฆราชในครั้งนี้นะคะ
เป็นปลื้มปิติมากค่ะเป็นบุญกับครอบครัวอย่างมากเลยค่ะ
ตัวดิฉันเองก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็เป็นบุญกับตัวเองและครอบครัว
ถึงแม้ว่าเราต้องใช้เวลาในการที่จะรอเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าท่านใจดีนะคะแล้วก็
สำหรับการเปิดให้เข้ากราบถวายสักการะนั้นวันนี้รอบเช้านะคะ
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนรอบบ่ายคือเวลา สิบสี่ถึงสิบหกนาฬิกาค่ะ ค่ะ
สำหรับการเปิดให้เข้าถวายสักการะในรอบเช้าตอนนี้ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งจะเปิดให้เข้ากราบได้ถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนกำหนดการนั้นยังคงตามกำหนดการเดิมค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดราชบพิตรค่ะ